สั่งสเต็กเดลิ เวอรี่ให้มาส่ง อา
ปรากฏว่าพอสเต็กมาถึงปุ๊บเปิดดูอ้าว

ซอยจุคือเนื้อเนื้อดิบหั่นเป็นชิ้น

เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเขาบอกว่ามันดิบไปหมดเลยอะ

แต่พอจะหันจิ้มเข้าปากเท่านั้นแหละ

เพราะว่าเนื้อหมูเนี่ยมันยังสีแดงอยู่เลย

ไม่ใช่แค่สเต็กอย่างที่เห็นนะคะ

แป้งเนี่ยอาจจะเหมือนจะไหม้แต่ข้างในนี่คือยังแดงอยู่เลย

อันนี้ภาพนี้ลูกค้าสาวเขาโพสต์เอาไว้นะคะ
กระทั่งเพจดังก็นำไปแชร์ต่อ
คือเรื่องมีอยู่ว่าลูกค้าสาวรายนี้
เธอสั่งสเต็กร้านหนึ่งแถวลาดพร้าว
สั่งผ่านทางเดลิเวอรี่มาเนี่ยหกเมนูนะคะ

ราคาทั้งหมดเนี่ยหกร้อยบาท
แต่พออาหารมาส่งตามรูปที่เห็นเลยนะคะ
เนื้อสัตว์หมูไก่ปลาดิบค่ะ
เธอทานไม่ได้เธอรับประทานไม่ได้
เธอจึงส่งภาพนี้ไปให้ทางร้านดูค่ะ
แต่ว่าเจ้าของร้านเนี่ยไม่ได้ขอโทษหรือว่ารับผิดชอบ
แถมยังขู่ว่าไปเจอกันที่ศาล

ในเมื่อไม่รับผิดชอบลูกค้าสาวรายนี้
จึงนำเรื่องราวมาโพสต์เฟซบุ๊กเตือนภัยนะคะ
แล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้คนที่ชอบสั่งอาหารออนไลน์เนี่ย

หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไป
บรรดาชาวเน็ตจัดรถทัวร์ขบวนใหญ่
เข้าไปถล่มเฟซบุ๊คของร้านสเต็กดังกล่าว
จนต้องปิด เฟซบุ๊ก หนีดราม่านี้ไปเลยค่ะ